งานนี้เนี่ยเป็นงานแรกด้วยนะคะ
ไปกันที่กรุงพนมเปนเลยค่ะประเทศกัมพูชา

แล้วก็ต้องบอกว่าตั้งแต่วันที่เดินทางไปถึงนะคะ
หนุ่มเจมส์จีค่ะก็ประเดิมกิจกรรมแรกนะคะ
ด้วยการเยี่ยมเยี่ยนน้องผู้ด้อยโอกาสค่ะ
แล้วก็พิการทางสายตาแล้วก็หูหนวกนะคะ

พร้อมกับเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วก็พิซซ่าแล้วก็ขนมปังด้วยค่ะ
รวมถึงยังได้ร้องเพลงมอบความสุขความสนุกให้น้องๆ
ได้มีรอยยิ้มกันทั่วหน้าเลยค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือหนุ่มเจมส์จิค่ะ
ไม่พลาดที่จะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองพนมเปญที่วัดพนม
แล้วก็ขอพรให้งานแฟนมิติ้งนั้นที่กำลังจะมีขึ้นประสบความสำเร็จค่ะ
ซึ่งตลอดกิจกรรมทุกสถานที่ที่ไปเยือนนะคะ
เรียกได้ว่ามีการต้อนรับจากแฟนคลับชาวกัมพูชาอย่างอบอุ่นเลยค่ะ
งานนี้เนี่ยพระเอกชาวไทยของเราก็เลยขอตอบแทน

ลุกขึ้นมาวิ่งแต่เช้ามืดเลยเพื่อเตรียมความพร้อมวอร์มร่างกายให้ฟิตเปรี้ยเลยนะคะ
จะได้ขึ้นโชว์บนเวทีอย่างเต็มที่ให้แฟนได้ชมกันด้วยค่ะ
นี่แหละเป็นการทัวร์อาเซียนนะคะของหนุ่มเจมส์จิ
เดี๋ยวเรารอลุ้นต่อไปแล้วกันนะคะว่าประเทศต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไร